มาดูกันต่อนะคะกับดราม่าที่แวดวงนางงามโอ้โ
เป็นข่าวเมาส์มอยกันคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีข่าวลือด้วยนะคะว่ามีเวทีนึงค่ะคุณผู้ชม
น้องนางงามคนนึงนะคะสาบส่งผู้จัดการกองประกวดค่ะ
เพราะว่าเบี้ยวเงินค่าตำแหน่งเอาชื่อไปเล่หากินนะคะ

คนล่าสุดเลยค่ะ ซึ่งน้องมินออกมาชี้แจงนะคะว่าปกติเนี่ย
รับงานทางกองประกวดแล้วตัวเองเนี่ยก็คือสลับคิวกันได้

ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยกองประกวดดูแลดีมาตลอดเลยล่ะค่ะ
ในสัญญาก็มีบอกซึ่งตอนนี้มันก็เรียบร้อยไปแล้วในส่วนของรางวัลนะคะ

เป็นการทำงานแต่ว่าจริงก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเขาว่า
เขาก็ทยอยให้มาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างการ
ทุกฝ่ายสามารถรับงานกันได้หมดเลยค่ะ
คือทุกฝ่ายคือไม่ว่าจะทีมงานฝ่ายไหนรวมถึงตัวมิ้นก็
ถ้าเกิดว่ามีใครติดต่อมาก็สามารถรับงานได้

หรือว่าทีมงานมีไหมอะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้ไม่แน่ใจเลย
แต่ว่าที่ทำงานมาก็ยังแบบยังไม่เห็นว่าแบบมันมีปัญหา